มาว่ากันที่เรื่องของกัญชากันหน่อย
หลายคนก็ติดตามอยู่ว่าจะเอายังไง
จะให้มันเป็นเสรีหรือว่าจะยังไงต่อไป

ยังยังไม่สามารถครอบครองได้นะนายเดชาสิริพัฒน์นะฮะ
เป็นประธานมูลนิธิข้าวขวัญ

ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
เพื่อให้ไปใช้ทางการแพทย์

แล้วก็ทีมทนายความร่วมกับผู้ป่วย
ที่ได้รับการให้ยากัญชาจากเครือข่าย
ไปพบกับนายนิยมเติมศรีศุกร์เลขาธิการปปศ.
เพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังถูกกล่าวหาว่าครอบครองกัญชาเพื่อการแพทย์นะครับ
นายนิยมยืนยันขณะที่ปปศยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเดชา
แล้วก็จากการพูดคุยกันเข้าใจว่ามีการตีความข้อกฎหมายแตกต่างกัน
แต่ก็ยืนยันเจ้าหน้าที่เนี่ยทำตามขั้นตอนของกฎหมายภายใต้เงื่อนไขการยื่นเรื่องนิรโทษกรรมผู้ครอบครองกัญชาในกรอบเวลา เก้าสิบ วัน
ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเป็นการไปแทรกแซง
ปปสจึงจะปล่อยให้นายเดชาดำเนินการตามขั้นตอนไปก่อนนะครับ อาจารย์เดชาในขณะนี้ยังไม่ถูกกล่าวหาเลยทั้งสิ้นนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นครับ ยังไม่ได้มีการจับ มีมีแต่ของกรณีของพี่คนหนึ่งนะครับพี่คนหนึ่งที่
บังเอิญว่า ของกลางกัญชาเนี่ยอยู่ในรถที่พี่เขาครอบครอง

ประการที่สองในการหาทางออกในเรื่องของการดำเนินการเพื่อให้ สิ่งที่อาจารย์เดชาทำเนี่ยทำต่อไปได้นะครับ
ในขณะนี้ได้มีการประสานงานกันทั้งในสำนักงานปปสสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์กรมการแพทย์แผนไทยนะครับ
รวมถึงที่เมื่อกี้ที่อาจารย์รสนาหรือทางท่านวิทูลกล่าวมาก็คือว่าสถาบันการศึกษาก็ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็จะจะเดินต่อเพื่อไม่ให้มันเกิดภาวะหยุดชะงัก
หรือทำให้ผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเข้าถึงการการใช้ประโยชน์จากสารสกัดจากกัญชาเนี่ยมีมีปัญหานะครับ
ขณะที่นายเดชาก็ระบุว่าท่ามกลางข้อจำกัดของกฎหมายในปัจจุบัน
ก็ต้องหาทางในการจดแจ้งและขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านให้ได้

พร้อมเสนอไปทางปปศควรจะหามรือกับกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อให้สนับสนุนช่วยเหลือด้านกฎหมาย
รวมไปถึงรัฐบาลเองเนี่ยก็สามารถใช้มสี่สิบสี่เนี่ยเสนอถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดได้ด้วยนะฮะ ผมต้องขอขอบคุณทางปปสนะครับที่ท่าน ยังไม่ดำเนิน
คดีกับผมหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยท่านเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ผมไปจดแจ้งจนกระทั่งไม่มีข้อสงสัยทางกฎหมายแล้วเนี่ยส่วนนี้เป็นส่วน
ผมต้องขอขอบใจ แล้วก็ความตั้งใจดีของท่านที่คุยกันทั้งในที่ประชุมกับของผมส่วนตัวเนี่ย ผมเข้าใจว่าเราตกลงกันได้เราเข้าใจกันแล้วนะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ตัวเองที่ดีที่สุด อะก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องราว
ของรัฐบาลว่าจะพิจารณาอย่างไร
ฝากด้วยนะคะรัฐบาลนี้และรัฐบาลหน้า